ไทยแลนด์ลีกกันก่อนนะครับเป็นรายการที่ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน
ซึ่งชนบุรีบลูเวฟนะครับแชมป์เก่าในฤดูการที่แล้วก็ประเดิมเกมแรกของพวกเขาได้อย่างสวยหรู
เปิดบ้านครับถล่มแคทเอฟซีไปแบบขาดลอยเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ
แชมป์เก่าชมบุรีบลูเวฟครับเปิดบ้านพบกับแคทเอฟซีนะครับชมบุรีก็มาในชุดเก่งสีน้ำเงินนี่แหละครับ
เปิดฉากมาก็เป็นแชมป์เก่าครับที่ทำได้ดีกว่าตามคาดแล้วก็มาได้สี่ประตูรวดครับ
จากการยิงของสุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่ สาม สรศักดิ์ภูลจังหริดสองลูกครับนาทีที่ สิบสอง และ สิบ
ส่วนอีกลูกครับได้จากโรโมโดดาวซินวานาทีที่ สิบสาม นะครับ
ก่อนที่ทางทีมเยือนแคทเอฟซีครับจะมาได้ประตูตีไข่แตกนาทีที่ สิบแปด นะครับ
จากวีรยุทธทวีกันทำให้จบครึ่งแรกนะครับเป็นบลูเวฟที่นำห่าง สี่ต่อ หนึ่ง ครับ
เข้าสู่ในช่วงของครึ่งหลังนะครับชนบุรียังไม่เผลาเครื่อง
แล้วก็เปิดเกมลุกบุกหนักแล้วก็เป็นทางด้านสุภวุฒเถื่อนกลาง
ดาวสันโวฟุตซอลเอเชียปีล่าสุดนะครับ
ที่มาบวกอีก สอง ลูกเป็นแฮตทริกของตัวเองนาทีที่ ยี่สิบสี่ และ สามสิบเก้า ส่วนอีกลูกครับได้จากสราวุธใจเพชรนะครับ
ทำให้จบเกมชลบุรีบลูเวฟครับชนะไปขาดลอยครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งผงาดขึ้นเป็นจ่าฝูงตั้งแต่เกมแรกนะครับ ส่วนผลอีกสองคู่ที่เหลือนะครับไทยเทคครับแพ้ให้กับราชนาวี
ไปหนึ่งประตูต่อหกครับส่วนอีกคู่หนึ่งเรียกได้ว่ายิงกันระเบิดเถิดเทิงครับ
บางกอกซิตี้ชนะนครราชศรีมาวีวันไป แปด ประตูต่อ เจ็ด
ก็ทำให้คู่นี้กลายเป็นคู่ที่ทำประตูมากที่สุดในสัปดาห์นี้ล่าสุด
นะครับเพราะว่ารวมแล้วยิงไปถึงสิบห้าประตู
วันพรุ่งนี้ยังมีให้ได้ชมกันอีกนะครับ
ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดในคู่ของการท่าเรือเจอกับมภาคขอนแก่น
เริ่มเข้าสัญญาณในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
และไปอัปเดตผลฟุตบอลโตยาต้าไทยลีกกันหน่อยนะครับ

ได้ประตูชัยจากอานนท์สังสะน้อยนะครับ
ส่วนคู่ที่เหมือนจะจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
ส่วนคู่สองทุ่มครับช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพักครึ่งนะครับ